พระองค์ได้เคยเสด็จไปยังจังหวัดนครปฐมครับ
แล้วก็มีจำนวนมากถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน
ในจำนวนนี้ หก ครั้งนะครับที่พระองค์นั้นเสด็จพระราชดำเนิน
ไปยังวัดพระปฐมเจดีราชวรมหาวิหาร
ซึ่งเป็นพุทธสถานที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวนครปฐม
และพระองค์นั้นยังมีพระราชกระแสให้บุรณปฏิสังขรณ์อย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้สถานที่แห่งนี้ได้งดงามสมกับการเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก

เสด็จมาเป็นส่วนพระองค์

พระบรมสารีริกธาตุ
และมาสมัสการพระร่วงโรจนฤทธิ์
อาตมาได้มีโอกาสได้

เรื่องราวเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปที่วัดพระปฐมเจดี
ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐม
อย่างความปลื้มปิติอยู่ในใจพระธรรมปริยัติเวที
แม้การเวลาจะล่วงเลยมากว่า

พระองค์ทรงตรัส กับอาตมา

แต่ว่าตรัสว่า

คำแรกเลยว่าสะอาดดี
อาตมาก็ถวายพระพร พระองค์ท่าน
แล้วก็สนทนากันหลายเรื่อง
ที่เสด็จมาเนี่ยอาตมาก็ปลื้มใจที่สุดเลยนะ
ในหลวงเนี่ยเสด็จเนี่ย
เวลาเสด็จมาเนี่ยมีกองดุริยางค์เขาจะ เป่าเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ย

มันเหมือนกับไม่มีความซาบซ่านซาบซึ้งซาบซ่านอยู่ในใจนะ
วันนั้นชาวนครปฐมต่างพร้อมใจกันมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
แน่นวัดและเปล่งเสียงทรงพระเจริญจากหัวใจ
ดังกึกกล้องไปทั่วบริเวณ
ด้านล่างนี่คนมากันเต็มเลยจะเดี๋ยวเดียวอะ
เต็มเลยจะสองฝากทางถนนพระร่วงเลยนะ
แล้วพระองค์ก็ทรง โบกพระหัตถ์ ทรงฉายภาพแล้วก็โบกพระหัตถ์
เหมือนกับว่า ขอขอบใจ ประชาชนที่มานั่งสองฝั่งเนี่ย
เปล่งเสียงเป็นอันเดียวก็ว่าทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
พระองค์ก็ทรงยืนทอดพระเนตร
แล้วก็เหมือนจะ นึกในใจว่าขอบพระทัยทุกท่าน

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

ส่งให้สร้างกำแพงแก้วชั้นนอกสี่ด้าน
ให้สร้างระเบียงวิหารคดโดยรอบองค์พระปฐมเจดี
และประดับกระเบื้องพระปฐมเจดีใหม่
นอกจากนี้ยังพระราชทานเทียนพรรษาผ้าพระกฐิน
มาทอดถวายเป็นประจำทุกปีด้วย
ต้นราชพฤกษ์สองต้นที่ทรงปลูกไว้ด้านข้างวิหารพระร่วงโรจนฤทธิ์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ยังคงแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาภายในวัด
เสมือนสัญลักษณ์แห่งความร่มเย็นจากพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อชาวนครปฐม
ตลอดระยะเวลาของการทรงครองราช เจ็ดสิบ ปี
ส่วนนี้คือหนังสือที่รวบรวมภาพแห่งประวัติศาสตร์

เสด็จพระราชดำเนินไปที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร
ถูกจัดทำขึ้นด้วยหัวใจที่จงรักภักดี
เพื่อให้ลูกหลานชาวนครปฐมได้ภาคภูมิใจที่ได้เกิดอยู่ใต้ร่มพระบารมี
สำหรับนครปฐมเท่าที่ผมทราบและจำได้นะครับ
ท่านก็ เป็นพระมหากษัตริย์ ที่รักจังหวัด
นครปฐม
ท่านจะเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีการ
ดูแลแล้วก็ ใส่ใจใส่ในพระทัยว่า
องค์พระปฐมเจดีย์เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ
ท่านจะมีการบูรณะพระปฐมเจดีย์มาโดยตลอด
ผมสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า
เป็นความโชคดีมากๆที่ได้เกิดมาที่จังหวัดนครปฐม
และได้เกิดในสมัยของพระองค์คือในสมัยรัชกาลที่เก้า
ด้วยพระบารมีและน้ำพระราชาฤทัยที่ทรงตั้งมั่น
ในการทำนุบำรุงวัดพระปฐมเจดีราชวรวิหารเรื่อยมา
สะท้อนให้เห็นว่าทรงให้ความสำคัญต่อพระพุทธศาสนา
สมดังที่ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนุปธรรมภก
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอันดับต้นที่มันจะเข้าข่ายกับ
เข้าถึงประชาชนจังหวัดนครปฐมโดยตรง
ทางจังหวัดทางเกษตรทาง ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
ซึ่งมีนโยบายชัดเจนว่าจะดูแลผลผลิตทางการเกษตรเป็นหลัก
ซึ่งตอนนี้เราเริ่มตั้งแต่ผลผลิตเราแยก
เราไม่ได้ทำเป็นภาพรวมแล้วเราจะทำทีละอย่างเลย
เช่นตอนนี้เข้าไปถึงเจาะซึ่ง ผู้ปลูกมะพร้าว
นะครับหรือปลูกปลูกข้าวนะครับแล้วก็ปลูกผักอะไรซึ่ง
แล้วตอนนี้นครปฐมเนี่ยเด่นมากนะครับมะพร้าวเนี่ยมีประสิทธิภาพมาก
เราก็จะเข้าไปช่วยสนับสนุนแล้วก็จับเข้ามารวมกลุ่มกัน
แล้วก็ให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อให้ชาวบ้านที่มีพื้นที่อยู่ในพื้นที่ที่บ้าน
สามารถจะดูแลผลผลิตนำมาสู่การดำรงชีพ
เอามาเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเป็นนโยบาย
ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะตรงกับ พื้นที่บ้านเรามากที่สุด
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย